คือเหมือนกับนัดเคลียร์กันแล้วเคลียร์กันไม่ลงตัว
ถึงขั้นไล่ฟันไล่ยิงกัน
บาดเจ็บไปสามคนนะคะเหตุการณ์นี้ก็หลายสิบคนตอนก่อเหตุ
แต่สุดท้ายยังไงรู้ไหมคนเจ็บก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตอนดึก
กลัวว่าคู่อริจะตามมาที่โรงพยาบาลเหมือนกับข่าวที่พี่อุ๋ยเล่า
กลัว เดือดร้อนเจ้าหน้าที่ อันนี้เขากลัว
ตำรวจต้องขอแรงอาสากู้ภัยเป็นสิบสิบคน มาเฝ้าหน้าโรงพยาบาล

นี่ค่ะกลางดึกเมื่อคืนโรงพยาบาลบ้านหมอที่สระบุรีนะคะ
วัยรุ่นชายหญิงหกคนก็ไปรักษาตัวนะคะ

ผู้หญิงเขาก็ไปด้วยเพราะว่าเขาถูกฟันถูกไล่ยิงมา
ที่บริเวณถนนท่าลานท่าหลวงตะบนบ้านครัว
ตำรวจสพบ้านหมอก็ขอกำลังอาสากู้ภัยเป็นสิบนายเลยค่ะ

ที่เขาไล่ตีไล่ฟันกันไล่ยิงกันด้วยนะ
ตรงริมถนน ใช่ค่ะแล้วสุดท้ายมันมีคนเจ็บไง

เพื่อนคนเจ็บเป็นคนให้ข้อมูลกับเรานะคะ
นางสาวชมัยพรอายุยี่สิบห้าปี
บอกว่าวันเกิดเหตุมันเริ่มต้นจาก
ผู้หญิงนัดตบกันกับคู่กรณี
เคลียร์ปัญหากันนัดกันที่สวนหย่อมเขื่อนพระรามหก
พอตบเสร็จจับมือกันจะแยกย้ายอยู่แล้ว
เพื่อนสาวของเขาลืมโทรศัพท์ไว้ในที่เกิดเหตุ
คู่กรณีเก็บเอาไว้ให้
มาเจอกันอีกทีจะคืนโทรศัพท์มือถือ
ก็นัดเจอกันที่อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
จะเป็นรอยต่ออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นัดเจอกันเพื่อจะเอามือถือคืน
แต่เขาบอกว่าโอ้โหฝ่ายคู่กรณีที่เก็บมือถือได้
พาพวกมายี่สิบกว่าคนเอาไหนบอกจะเอามือถือมาคืน

ทีนี้มันก็เลยอีกรอบนึงไงคะ

ฝ่ายนี้ที่มีน้อยคนเขาบอกว่าเขาถูกมีดไล่ฟันถูกปืนไล่ยิง
เพื่อนผู้ชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาด้วย

ช่วงเกิดเหตุตัวนางสาวชมัยพรพยายามจะตะโกน

เพราะว่าเธออุ้มลูกชายวัยสองขวบมาด้วย
อยู่ข้างหลังนี่นี่เห็นไหม แต่เธอบอกว่าขนาดตะโกนแล้วนะ
อย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวโดนเด็กอุ้มลูกมาด้วย
ฝ่ายนั้นไม่สนเลยอะยิงไม่หยุดแล้วก็ก่อเหตุไม่หยุด

มันฟันก่อนค่ะแล้วพวกนั้นล้มอยู่ทางโค้ง

เจ็บสามคนใช่ค่ะ โดนยิงใช่ไหม
อันนี้โดนฟันค่ะ แต่ยิงไม่น่าจะโดน
ครับ ก็หลายนัดอยู่แล้วนี้มีไอ้ฝั่งมันอะมาพูด
บอกให้หนูอะเฮ้ยอย่าไปยิงเด็กแล้วหนูก็เลยหลบเข้าไปค่ะแล้วหนูก็เห็น
เราไปมีเรื่องกับใครมาก่อน เขาคนนี้มีเรื่องค่ะ ไม่ใช่หนู อ๋อแล้ว
เราไปเที่ยวไหนกันมา หนูไม่ได้ไปเที่ยวค่ะหนูมากับน้องเพื่อจะมาคุยแล้วทีนี้เขาก็ ท้ากันแล้วก็ฟันกัน

เคลียร์กันแล้วจับมือแล้วลืมมือถือ

กลายเป็นคราวนี้มีทั้งมีดมีทั้งปืน
เช้าวันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่สภบ้านหมอค่ะ
ไปเจอคนเจ็บทั้งสามคนที่เป็นผู้เสียหาย

แล้วก็หนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย

ก็มูลเหตุมันแค่นี้จริงเพื่อนผู้หญิงนัดตบกัน
แล้วดูสิบานปลายกลายมาเป็นเหตุการณ์แบบนี้ หนูอะไปตบกับอีกฝั่งนึงแต่แค่ตบกันเล่นๆเฉยๆแล้วทีนี้พอตบกันเสร็จปุ๊บก็เป็นมิตรกันค่ะลืมโทรศัพท์ไว้
กับพี่เขาตอนวินจะไปเอา พอไปเอาพอพวกพี่หนูไปเอาบอกว่าเอาโทรศัพท์น้องมา แต่ทีนี้มันก็เลยกระทืบเอามีดฟัน แล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้า เข้ามากี่คน เข้ามารถรถน่าจะประมาณยี่สิบกว่าคัน แล้วก็ประมาณห้าสิบ
มีคนเจ็บให้ข้อมูลกับเราเพิ่มเติมด้วยนะคะ

ก็โดนมีดฟันที่หลังมือซ้ายแผลลึกถึงกระดูก
หัวเข่าข้างซ้ายก็มีแผลลึกค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนหกคนมาเอาโทรศัพท์คืนจากกลุ่มคู่กรณี
แต่พอเห็นว่าพวกเขามากันหกคน
เลยตามพวกมาเกือบยี่สิบคนแล้วเนี่ย
มันเริ่มแบบเอามีดไล่ฟันกันเลย
นายสิทธิชัยบอกว่าเขากับเพื่อนก็ขี่รถจักรยานยนต์หนี
ถูกกลุ่มคู่อริอีกฝั่งหนึ่งขี่รถไล่ยิงตาม

แต่ตัวเขาเองโดนฟันเจ็บหนักสุดเลย

ตำรวจสพบ้านหมอก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐาน

ก็จะนำตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำและดำเนินคดีนะคะ

รู้หมดแล้วว่าใครก่อเหตุบ้างนะคะ
ต่อให้เป็นเยาวชนก็จะตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
นี่โอ้โหดูสิ